มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยคุณผู้ชมคะคนร้ายตระเวนลักลอบตัดสายไฟคุณผู้ชมคะแถวแถวย่านสายไหมปรากฏเจอทหารทหารก็เรียกตรวจค่ะแต่ไม่ยอมนะคะหนี พอหนีอย่างนี้ก็โดนตามสิคะและสุดท้ายก็จนมุมถูกจับได้ในเขตบ้านพักทหารค่ะฮะครับอา
เชิญที่หน้าล่างยัง็เป็นอิ่มขอบคุณค่ะ

ทหารอากาศกับตำรวจสนสายไหมนะคะ ไล่ตามเลยค่ะเพราะว่าให้หยุดไม่หยุด อ่า
นะคะเนี่ยค่ะแล้วสุดท้ายเนี่ย ก็ขับหนีไปที่บ้านพักกองทัพอากาศ
นะคะก็โดนตำรวจโดนทหารสกัดรถแล้วจับได้ในที่สุด
คนร้ายเนี่ยกระโดดน้ำหนีนะคะแต่ว่าก็ไม่พ้นค่ะ
ถูกจับได้ในที่สุดค่ะนี่คือเมื่อเช้านี้เองนะคะตับ
จับคนร้ายได้สามคนด้วยกันนายโสพลวิทย์นายสราวุธแล้วก็นายพรเทพ
นะคะยึดของกลางได้เป็นรถเก๋งโตโยต้าซึ่งถูกอำพรางทะเบียนนะคะ
ยางหน้าเนี่ยแตกทั้งสองข้างเลยนะคะกระจกหลังซ้ายก็แตก
มีร่องรอยเฉียวชนรอบคันเลยนะคะในหลังกระโปรงรถเนี่ย
พบสายไฟสายเคเบิ้ลเยอะเลยค่ะมีเครื่องมือตัดสายเคเบิ้ลด้วย
เทียมอาวุธปืนสองกระบอกมีดปลายแหลมสี่เล่ม
บัตรประชาชนคนอื่นสามใบแล้วก็มียาบ้าด้วยนะคะ
ก็ต้องไปคุยกันต่อที่สนสายไหมละค่ะนายพรเทพเนี่ย
บอกว่าตัวเองเนี่ยเคยเป็นช่างไฟก็ขับรถออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืดค่ะ
เพื่อนมาด้วยสองคนตะเวนเลยค่ะตัดสายเคเบิ้ล
คือเห็นสายไฟที่ถูกตัดวางไว้หรือห้อยลงมาอันไหนตัดได้
ก็ตัดนะคะจนกระทั่งมาเจอสายเคเบิ้ลเนี่ย
ถูกตัดวางเอาไว้ใกล้กับแยกคอปอก็เลยยกขึ้นรถ
แล้วก็กะจะตะเวนต่อ ปรากฏว่ามาเจอทหารเรียกตรวจ
ก็เลยขับรถหนีนะคะแต่ด้วยความที่ไม่ชินทาง
ก็ขับย้อนกลับเข้ามาเพื่อที่จะออกทางเดิม
แล้วสุดท้ายก็ไม่พ้นค่ะถูกจับได้ในที่สุดนะคะ
เจอทั้งตำรวจเจอทั้งทหารไล่นะคะ
ทำมาแล้วสามครั้งครั้งแรกจำไม่ได้ว่าทำอะไรไป
ครั้งที่สองไม่ได้ตัดสายไฟเพราะโดนไฟดูด
เสพยาบ้ามาก่อนนะคะแล้วรถที่ใช้ก่อเหตุ
ก็เป็นรถของพี่สาวพอได้สายไฟมา

ตำรวจก็จับตรวจหาสารเสพติดเลยค่ะ
แล้วก็แจ้งข้อหารักทรัพย์ในสถานที่ราชการ
ร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ยาบ้าไว้ในครอบครองและเสพยาเสพติดค่ะ